มีเรื่องทะเลาะกันของร้านอาหารสองร้านค่ะ
ร้านหนึ่งก็เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
อีกร้านหนึ่งเพราะเอิญเจ้าของร้านเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านค่ะ

ทำไมร้านที่เป็นของลูกชายเจ้าของเอ่อลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ให้ลูกค้านั่งกินในร้านได้

คือเดือดมากนะคะเป็นคลิปที่ลงในผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านเขียนแคปชั่นคลิปบอกว่า

ลูกค้าขับออกจากร้านไปจอดกินร้านนี้
แต่อีกฝ่ายดันตอบกลับมาว่ามันอยู่ที่ว่าร้านไหนทำอร่อยไม่อร่อยหรือเปล่า

คือเธอบอกว่าลูกค้าร้านเธอจะมาขอนั่งกินในร้าน

ลูกค้าก็เลยขับออกมาแล้วเธอเห็นว่าลูกค้าคนนั้นมานั่งร้านนี้

คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าของร้านเขาชี้แจงสิว่า
ตกลงแล้วให้กินในร้านได้หรือไม่ได้

ถ้าไม่นั่งก็จะจะให้เขายืนรอยังไงล่ะครับ

มาถึงปุ๊บเนี่ยลูกค้าเนี่ยมาจากไอ้
ร้านหนูเนี่ยหนูไม่ให้นั่งแล้วเขามานั่งนี้ได้ไง

ค่อยดีแล้วมั้ง อืม แล้วที่ว่าผู้ช่วยมาจะมาทำอะไร มาท นี่

ชาวบ้านประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละมานั่ง

ถ้าผมให้นั่งกินที่ร้านนะ
นี่คือนายพีรวิทย์บุญสมนะคะ
เจ้าของร้านแล้วก็เป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านห้วยชันที่โดน
ที่โดนเขากล่าวหานี่แหละว่าเป็นทำไมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำซะเอง
คือเขาก็บอกว่าลูกค้ามานั่งยังไม่ทันสั่ง
ผมยังไม่ทันรับออเดอร์เลยจะบอกนั่งกินในร้านได้ยังไง
แต่เจ้าของคลิปที่เป็นคนถ่ายที่เป็นแม่ค้าร้านฝั่งตรงข้ามก็บอกว่า
ก็ลูกค้ากลุ่มนี้จะมาขอนั่งกินที่ร้านแล้วเธอปฏิเสธ
แล้วเขาก็เลยมานั่งร้านนี้แล้วมันหมายความว่ายังไงล่ะ
ในคลิปพี่เห็นเขาถือเมนูไหม หนูไม่ได้เข้าใจผิดเพราะว่าพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาให้นั่งได้แค่สองโต๊ะนั้นแต่ที่หนูไปที่บ้านนั้นน่ะ หนูเอาเอกสารที่เป็นเอกสารของทางราชการอะที่เขากำลังตั้งโต๊ะเซ็นกันอยู่แล้วหนูหันไปเห็นอะแล้วหนูก็เลยถามเขาแล้วทำไมให้นั่งเอาเอกสารตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่เขาให้มากรอกเป็นแบบสอบถามตัวเนี้ยหนูก็เข้าไปเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะส่ง
สี่ตำบลพระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ร้านของสองเจ้าของร้านนี้เขาอยู่ตรงข้ามกันของผู้หญิงเนี่ยอยู่ฝั่งหนึ่งส่วนของลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ